ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยพระรูปหนึ่งท่านกำลังตัดย่าอยู่
อยู่ที่สำนักสงฆ์ค่ะแล้วมีฝูงแตนเนี่ยบินเข้ามาต่อย
ต่อยจนแบบใบหน้าท่านบวมปูดไปหมดเลยนะฮะ อืม
คือหลายคนบอกโอ้โหก็สงสารท่านนั่นแหละ
แต่บางคนก็บอกแหมจะขำได้ไหมเนี่ย ค่ะ

โอ้ยเป็นกรรมอย่างน้อพอข่อย
โอ้ย

ทั้งหินโดนทั้งแตนบ้าบอจริง โอ้โหเห็นใจท่านเถอะฮะ

ใช่ค่ะแล้วดีที่ไม่แพ้อย่างรุนแรงบางคนแพ้หนักนี่อุ๊ย อาการหนักนะคะ ทำงานหนัก
นี่ขนาดแพ้น้อยนะเนี่ย ค่ะ

ปากเปลือกนี่บวมปูดหมดนะครับ

เป็นพระลูกวัดของสำนักสงฆ์เทียนถวาย

ฝูงแตนเนี่ยบินเข้ามารุมต่อยที่ใบหน้าของหลวงพี่หนึ่ง
นี่ฮะคือคนที่อยู่ที่วัดก็มาช่วยกันนะ
อัดครกอัดคลิปแต่ว่าพาท่านไปรักษานะ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าของคลิปเขาอัปเดตอาการของหลวงพี่หนึ่งมานะครับ
บอกว่าตอนนี้อาการปกติแล้ว
หลวงพี่หนึ่งเดี๋ยวจะเป็นห่วงว่าเออท่านเป็นยังไงบ้างนี่ฮะ
เทียบกันเนี่ย วันที่ใบหน้าบวมปูดกับวันนี้นี่ท่านหายเรียบร้อยแล้วนะฮะ เจ้าของคลิปกับหลวงพี่หนึ่งเนี่ย
วันนี้ยังพาเดินสำรวจนี่เห็นไหมฮะก่อนกับหลังนะครับ
แล้ววันนี้ยังพาเดินไปดูสารานะ
ตรงนี้แหละฮะรอบสารานี่รังแตนเยอะเลย
นี่ หลังคงหลังคา เห็นไหมฮะเต็มไป หมดเลย ดูหน่อยนะครับ มีทุกซอกทุกมุมนะครับ มีทุก ซอกทุกมุมเลย
นะ อันนี้คือเยอะมาก
คือไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เลยนะฮะ โอ้รังใหญ่มาก
พระนี่ตอนนี้ยังเข้าไปสวดมนต์ในสาราไม่ได้เลยนะ
มีคนอาสามาจัดการรังแตนเหล่านี้ให้แล้วนะฮะ
แต่มันก็ยังไม่สำเร็จเสร็จสิ้น
ถูกรุมต่อยกันก็มีเยอะแยะไปหมด

หลวงพี่หนึ่งบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปตัดย่าแถวรอบสารา
เพื่อเตรียมสถานที่ก่อนถึงเทศกาลเข้าพรรษา
เห็นแล้วล่ะว่ามีรังแตนอยู่เยอะไปหมดนะ
แต่ยังคิดว่าเออไม่น่าจะเป็นอะไร
แล้วไปเจอรังหนึ่งอยู่แถวป่าย่าคิดว่าไม่มีตัวแตนอยู่
หลวงพี่หนึ่งเลยลองเอาไม้ไปแห่ดู ค่ะ
ปรากฏว่าแตนบินออกมาแบบลุมต่อยเต็มไปหมดเลย
นี่ฮะโดยเฉพาะหนักเนี่ยเข้าแก้มข้างซ้าย
ที่เข้ามาหนักเนี่ยตัวเดียวนะ
แล้วหลวงพี่หนึ่งบอกเป็นคนที่แพ้แตนอยู่แล้ว
ก็เลยบวมเป่งไปทั้งใบหน้า
ตอนนั้นเนี่ยคนที่ถ่ายคลิปนี่คือพระนะ

ขำก็เพราะคนถ่ายคลิปนั่นแหละที่ขำก่อนขำนำ
ไม่ใช่ญาติโยมนะเป็นพระลูกวัดด้วยกันอยู่สำนักสงฆ์เดียวกัน

แต่เอาไม้ไปเขียมันก็บินมาตามไม้แล้วมันก็ ต่อยเข้าที่แก้ม
ก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงในการบวมก็ หลวงพี่หนุ่มเห็นก็เลยมาถ่ายไว้
ก็เลยได้ตามตามในคลิปเลยโยม

ตัวเดียวโยมตัวเดียวจริง
ตอนนี้อาการก็อาการบวมมันเหลือตึงๆหน่อยโยมที่ที่ตรงแก้ม

แต่อาการดีขึ้นแล้วไม่มีการปวดไม่มีอะไรตั้งแต่วันแรกก็
ก็ขอเจริญพรญาติโยมก็ขอขอบพระคุณญาติโยมที่เป็นห่วงอัตมา
ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วโยม
อย่างที่โยมเห็นท่านใดสนใจก็
อย่างที่เห็นในข่าวเห็นนักข่าวบอกว่าเหมือนฉีดฟิลเลอร์
ก็ลองดูได้นะโยม ถ้าสนใจ แหมหลวงพี่ก็ ใครสนใจฉีดฟิลเลอร์อย่างนี้เหรอ นี่แค่ตัวเดียวเนี่ย มิวไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าค่ะ